คือตั้งแต่ตุ๊กตาหน้ารถอะไรเงี้ยจนถึงทุกวันนี้อะไรเงี้ยมันยังมีใช่
เมนต์ที่พูดถึงแบบเสียง อะไรเงี้ยเรา เลยรู้สึก ว่าแบบ ยังไม่ชินมันก็รู้สึกว่า เป็นกำลัง ใจต่อยอดให้กับน้องๆอย่างมากมายเลยนะคะ
อีกเห รออะไร เงี้ย ก็เลย รู้สึกว่าเออสิบปีแล้วไม่เป็นไรขอขอสักโพสต์หนึ่ง อาจจะยิ่งมี แรงบันดาลใจในการทำเพลงต่อไปครับ
ละกันอะไรอย่างเงี้ย ทำไมถึงตัดสินใจโพสต์ครั้งนี้เพราะเหมือนแบบมันก็นานแล้ว เราอึดอัดใจยังไงบ้าง เรา
เราน่าจะเครียด น่าจะ เครียดไม่พูดถึงเธอไม่ได้ใช่ไหม ครับ
เครียดจนแบบไม่สามารถ ไม่สามารถแบบ เก็บเอาไว้อะ
ก็เลยคิดว่าบอกให้เขาเข้าใจดีกว่า
เพราะว่าเราเราร้องแบบเดือน หนึ่งแบบ ยี่สิบสามสิบค อนเสิร์ต อะ มันแบบมัน โอ้สวยมากstylish มาก นะ
มันบั่นทอนว่ามันมันก็ใช้ชีวิตเหนื่อยอยู่แล้ว
รู้สึกไงคนมองว่าสิบปีแล้วยังดัดเสียงไม่เลิก
ก็เราตอนแรกเรารู้สึกว่าไม่เป็นไรหรอก
เขา ไม่รู้ ก็คง ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยเพราะหมดเลยอะเป็นเพลงที่ฟังครั้งแรกก็ติดหูเลย
แต่ว่าถ้าเกิดมันสิบปีแล้วมันก็น่าจะเริ่มแบบ ชินได้แล้ว
เพราะเอิญว่า มันมันมันกดดันอะ
แล้วเราเป็นคนที่อยู่ในภาวะกดดันได้ไม่ค่อยดี
เราก็เลย อยากจะบอก
เขาอะไรเงี้ยอ ยากจะบอก มัน มีประโยคไหนที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยแบบอันเนี้ยเราไม่ไหวแล้ว เวลาเรา
ออก เพลง ใหม่ๆ อะ มันมักจะมีคอมเมนต์ที่พูดว่า เชิญครับน้องอาร์มจอนกัน นะครับ
เพลงนี้ถ้าเกิดให้คนนั้นคนนี้คนนั้นน่ะร้องอะน่าจะเพราะ
เราก็เลยแบบ ก็ ก็มันของเราไงอะไรอย่างเงี้ย สวัสดีครับน้องอาร์มครับ สวัสดีครับและที่เดินตาม
ก็เลยแบบเครียดนิดนึงเนี่ย พออ่านแล้วมันรู้สึกสะเทือนใจ
มันก็มันไม่คงไม่ได้ทำให้เราหยุด
แต่ว่ามันแค่มันทำให้ ไม่ค่อยมีกำลังใจแค่นั้นเอง เมื่อเช้าเลย
เลยบอกให้เขารู้เพราะว่าเราเราไม่ค่อยพูด
พอเราพูดปุ๊บเราก็เลยคิดว่าเขาน่าจะเข้าใจมากขึ้น
มันท้อไหมคะ จริงๆมันท้อมานาน ตั้งแต่ ใจกันพอประมาณ
ตั้งแต่ที่เราคุยกันแล้วเนี่ย
หนึ่งคือ ทำเพลงใหม่มันก็ทำยาก
สองคือเราเป็นศิลปินหญิงด้วยอะไรเงี้ยมันก็ยาก
สามก็คือแบบเวลาเวลา เราไป เล่นคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยมันก็มันก็ มีมี โจทย์ให้ ให้ เจอทุก วัน ต้องตีลังกาแล้วเข้าไปถ่ายนะครับ มีผู้ประกาศ ข่าวก็ เป็นได้ พิธีกร ก็เป็นได้ นักร้อง ก็เป็นได้

ผ่านมาถึงสักวันที่เราคิดว่ามันโตแล้ว
ก็ควรจะเข้าใจได้ว่ามันเป็นแค่มันเป็นแค่เรื่องหนึ่งที่ผ่านมา

เวลาจะเป็นตัวบอกได้ว่าเราอยู่ที่นี่ได้นานเนี่ยเพราะอะไร
เรารู้สึกว่าแบบสิบปี แล้ว ไม่เป็นไรหรอกสวัสดีครับคุณ นอสครับ
เพราะว่าเราเราก็อยู่ตรงนี้มานานพอที่จะแบบ
ก็เราคิดว่า ถ้า เขาไม่ ได้ไม่ได้ ติดตามไม่ไม่ ได้รู้ลึก เรามี จากศิลปินหลาย กลุ่มหลายค่ายจริงๆ นะคะ

Social Bully มากกว่า ที่เรารู้สึกว่าแบบ
ถ้าเราโดนหนักแบบน้องหลายๆคน
เราโดนแค่นี้เรายังหนักเลยอะ

งานเรามากพอที่จะแบบ ที่
เจนได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันมีท้ายประโยคที่บอกว่าเป็นแบบไบโพล่า อ๋อ อันนั้นคือเราเราเอ่อเราพูดคุยกับกับเขาใช้ว่าอะไรชมรม เรียบร้อยแล้ว
ว่าเหมือนแบบถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าไม่สบายใจ
ให้หาแบบทางออกให้ระบายหรือว่าให้หาคนช่วยก็จบอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือหมายถึงชมรมหมายถึงว่าลุลามีการบำบัดเรื่องนี้เหรอคะ
ไม่ค่ะแค่พูดคุย อืมเพราะว่าเราบอกเขาว่าเราไม่สบายใจ
ซึ่งเขาก็เข้าใจ เราก็เลยเหมือนให้กำลังใจกันว่าถ้าเราเครียดก็โอเคให้เหมือนระบายออก
แต่ถ้าเกิดว่าเขารู้สึกว่าเขาไม่สบาย เป็นเป็นแบบเป็นโรคที่ไม่ไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ย สวัสดีครับทุกท่าน

เอ่อ
เอาเป็นว่าเหมือนมันมีคนเป็นห่วงเราแค่นั้นเอง
เป็นชมรมที่เรา เข้า วันนี้เราเห็นศิลปิ
เหมือนไม่ไม่ค่ะ ใครก็ไม่รู้ พวกเขาไม่

เขาห่วงว่าเราจะไม่สบาย
เขาก็เลยเข้ามาถามว่าโอเคไหม

เพียงแต่ว่า ถ้าเกิดว่ามันไปเขียนแล้วโดนใคร
เราก็ขอโทษแต่ว่าตอนนั้นเราไม่

ก็เลยโพสต์ไปแค่นั้นเอง จริงๆแล้วคือเราไม่ได้มีภาวะอารมณ์ที่แบบ

ตอนท้ายเราอยากให้คนที่เขารู้สึกว่ามันซีเรียสอะ

แต่ว่าเราก็ลืมไปว่าถ้าเราเขียนแบบนั้นแล้ว

เราก็เลยได้มีการพูดคุยไปแล้วว่าแบบขอโทษ
แต่ว่าเราอะไม่โอเคจริงๆ
แต่ว่าพอได้ระบายออกไปแล้วเราก็หายแล้ว
ก็ยืนยันว่าไม่ไม่ออกจากวงการเพราะเรื่องแค่นี้
เอาเป็นว่าเราเราคิดคิดหลายครั้ง
แต่ว่ามันยังมี มันยังมีไอเดียมันยังมีงาน
มีอะไรที่ที่มันต้องอยู่ตรงนี้ต่อไปอีกอีกเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลย ก็เป็น moment หนึ่งที่เราไม่สบายใจ

ฮิปฮอปนะครับมาแรงจริงๆนะครับโปรเจกต์